ถามคุณอรัชพรดีกว่าเวลาที่ไปเที่ยวไปโรงแรมพักผ่อนพักร้อนไปเนี่ย

ชอบมากคือส่วนใหญ่ตั้งใจจะเลือกที่แบบมี อ่างอาบน้ำเลยแล้วก็ไปนั่งแช่น้ำอุ่น อ่า อ่า
แล้วส่วนใหญ่ไอ้สบู่ที่เขาใช้พี่ก็เรียกไม่ถูกนะที่ใช้ในอ่างน้ำเนี่ยส่วนใหญ่เอาไปเองหรือว่าขอจากทางโรงแรมที่เขา
Bath Bath bomb ใช่ไหม เป็นกลมๆลูกๆใช่ไหม ส่วนใหญ่มิ้นเอาไปเองเพราะว่าจะเลือกเลือกกลิ่นเองอะไรอย่างเงี้ย ตีฟองอะตีฟองอะ เออเอออ่า ฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคนที่ผิวแพ้ง่าย ไม่น่าเชื่อครับบาสบอมอย่างที่น้องมิ้นอธิบายไปคุณอัศพรอธิบายไปเนี่ย
คือผิวเธอแพ้ง่ายเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าไม่ได้รักษาเนี่ยเป็นตายเท่ากันนะฮะ
คือเธอแพ้เจ้าบาร์ดบอมเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
คือไปพักที่โรงแรมหรูใจกลางกรุงนี่แหละ เธอผื่นแดงขึ้นเต็มตัวเลยลามไปที่คอนี่ที่แขนนะฮะ
ถึงขั้นหายใจไม่ออก คนที่เป็นภูมิแพ้มากๆจะรู้ว่า ใครเป็นภูมิแพ้มากๆเนี่ย
บางทีตาถลนตาบวมนะครับผื่นขึ้นหายใจไม่ออก
ล่าสุดนะครับคุณฝ้ายสุภาพรเนี่ยนะครับเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
เธอเป็นคนผิวแพ้ง่ายมากไม่คิดว่าจะแพ้สบู่บาสบอมหนักขนาดนี้หนักขนาดไหน
ไล่เรียงไทม์ไลน์ให้เราฟังเลยนะสิบสี่ สิบห้าตุลาคม
เธอไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านหลังสวนฮะแล้วเกิดอาการแพ้ไอ้ตัวเนี้ยไอ้บาสบอมเนี่ยนะครับ
คือเธอลงไปแช่ในอ่างแค่สิบห้านาทีผื่นแดงเต็มตัวเลยครับผื่นแดงเต็มตัวเลยนะ
แล้วก็มีอาการคันคันแบบทนไม่ไหวก็แจ้งเจ้าของโรงแรม
ทางโรงแรมก็ตรวจสอบไปที่โรงงานที่ผลิตไอ้บาสบอมที่เขาซื้อมาเนี่ยนะฮะ
ก็บอกว่าเออมันเจอส่วนผสมจริงที่หมอชี้เลยบอกว่า
คุณไฟล์คุณแพ้ส่วนผสมนี้แหละ ที่มันอยู่ในบาสบอมนี่แหละ
ใครจะไปรู้เนาะเพราะว่าบาสบอมมันมาเป็นลูก
เราก็ไม่รู้ว่ามันไม่ได้เขียนไว้นี่ว่าอันนี้ผสมอะไรไปบ้าง
ส่วนใหญ่เอาอย่างนี้เราจะเลือกบาสบอมอะดมหอมก็โอเคแล้ว

นะฮะเอาคุณไฟล์ไปหาหมอแล้วหมอให้ยามารับประทาน
แต่ไม่หายครับยี่สิบเอ็ดตุลาคมไปโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งคราวนี้นะ
ผื่นยุบนะก็เลยขอกลับบ้านแต่เที่ยงคืนอาการมันดีดขึ้นหนักขึ้น
ผื่นลามไปที่คอแล้วมันส่งผลต่อหลอดลมหายใจไม่ออกตีหนึ่ง
คุณไฟล์บอกกับเราบอกว่าโอ้โหเป็นประสบการณ์เฉียดตาย
ไม่คิดมาก่อนเลยจริงว่าจะเจอขนาดนี้
โรงแรมนะครับโทรมาขอโทษนะฮะแล้วก็ขอใบรับรองแพทย์
คือจะรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
โดยเบื้องต้นคุณหมอให้คุณไฟล์รักษาตัวต่อ
แล้วดูอาการอีกสองสามวันหลังจากนั้นก็ต้องกินยาประคองไปก่อนนะ
เธอบอกว่าเข็ดเลยเข็ดบาร์ดบอมเลยนะฮะคุณอรัชพร
คือเธอบอกสงสัยไม่แช่อีกนานแล้วฝากเตือนทุกคนด้วย
ใครที่ผิวแพ้ง่ายนะระวังให้ดีตรวจสอบเครื่องใช้
ถ้าคุณรู้ว่าคุณแพ้สารไหนนะตรวจสอบให้ดีก่อนใช้เลยนะ
พอมันลามมาที่คอเนี่ย ตรงพวกตรงเนี้ยมันจะมีพวกหลอดลมมีอะไรเงี้ย แต่
มันอันตรายมากถ้าเราหายใจไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยหายใจเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
สรุปแล้วก็คือว่ามาจากบาร์ดบอมแน่นอนเนอะ

เรื่องต้นคุณหมอบอกว่าจะหายขาดตอนไหนบ้างเอ่ย
คุณหมอให้รอดูอาการ สองถึงสาม วันค่ะ ก็ให้ยาทุกหกชั่วโมง
ปกติจะให้ยาแค่รอบเดียว ก็อยากฝากเตือนสำหรับคนที่มีอาการแบบ
ผิวแพ้ง่าย เพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลย
เพราะทั้งอากาศทั้งฝุ่นทั้งอะไรมลภาวะมลพิษอะไรช่วงนี้มันเยอะมาก
ก็อยากให้ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ

เพราะว่ามันไม่รู้จริงว่าเราจะแพ้หรือไม่แพ้